วันนี้ออกนอกบ้านไปโอ้โหแสบผิวคุณผู้ชมฮะร้อนเหลือเกิน
ขนาดไม่ได้ออกแดดอยู่ในร่มก็ยังร้อนเลยแล้วนอกจากอุณหภูมิ
ดัชนีความร้อนอีกหนึ่งเรื่องต้องมาเตือนกันคือดัชนียูวี
ตอนนี้มันอยู่ในระดับที่อันตรายใน ยี่สิบห้า จังหวัดติดตามกันใน

เอาเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมยังเกี่ยวกับความร้อนและการใช้ไฟ
ครับโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
เผยว่าเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
นาที มีการทำสถิติครับเป็นสถิติความต้องการใช้ไฟสูงสุด
หรือว่าค่าพีคอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ เมกะวัตต์
สาเหตุมาจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ในช่วง สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคมนั่นเองครับ
โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งแอร์ตู้เย็นพัดลม
ก็ต้องการปริมาณไฟเพื่อทำความเย็นมากขึ้น

ซึ่งจะทำให้ค่าไฟฟ้าเดือนพฤษภาคม

หากใครที่พบว่าบินค่าไฟมันสูงอย่างผิดปกติ
ก็สามารถไปเรียกร้องร้องเรียนให้ตรวจสอบได้

ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
ส่วนเดือนพฤษภาคมใครใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วย

ส่วนอากาศร้อนจัดเนี่ยส่งผลกระทบทั่วประเทศไทย
แล้วกรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานว่า
วันนี้ครับคุณผู้ชมเก้าพฤษภาคม
ช่วงนี้จะสูงจัดใน ยี่สิบห้า จังหวัด
จังหวัดที่ว่ามีเชียงใหม่เชียงราย
หนองคายสกลนครขอนแก่น
กรุงเทพก็โดนนะชนบุรีและภูเก็ตด้วย

เพราะว่าแสงอาทิตย์จะเผาไหม้ผิวหนัง

แต่แม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบห้า จังหวัด
แต่ช่วงนี้หลีกเลี่ยงการออกแดดจะดีกว่านะครับ
แล้ววันอาทิตย์นี้ครับสิบสี่พฤษภาคม

ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ย
ทางบขศคาดการณ์ว่าจะมีผู้โดยสารออกจากกรุงเทพ
ไปตามต่างจังหวัดทั่วทุกภูมิภาค

เพิ่มรถโดยสารทั้งรถบขส.

เฉลี่ยวันละ สามพันห้าร้อย เที่ยวครับ
ไปในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤษภาคม

คือเที่ยวไปเนี่ยเพิ่มในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง จำนวน สามพันห้าร้อย
ส่วนเที่ยวกลับ สามพันห้าร้อย เที่ยวครับ

คาดว่าจะมีผู้โดยสารวันละ สามหมื่นห้าพัน คน
เพื่อไม่ให้มีผู้โดยสารตกค้างครับ

เว็บไซต์ของบขศและช่องจำหน่ายตั๋ว
ของสถานีก็ได้เช่นกันครับ